แต่ข่าวนี้ดูแล้วก็เฮ้ยลูกชายค่ะ
ลูกชายบังคับแม่แม่ก็อายุเยอะแล้วนะแม่แก่แล้ว
ให้มาไลฟ์แล้วก็เหมือนกับขอพวกขอสติ๊กเกอร์หัวใจ
ขอดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะ ขอจากคนชมเหรอ?
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มานะไอ้พวกดอกไม้ต่างข้าวไม่ต้องกิน
เรื่องนี้มันมีประเด็นค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมจังหวะแบบนี้ค่ะแล้วแม่ก็นั่งยกมือไหว้ขอกุหลาบหน่อยนะ
ว่ากำลังดูไลฟ์อยู่ส่งกุหลาบให้มันจะแปลงไปเป็นเงินได้ไงคะ
แล้วมีการบอกว่าถ้าเกิดว่าแม่ไม่ได้กุหลาบไม่ได้ของขวัญที่คนดูไลฟ์ส่งให้เนี่ย
แม่ไม่ต้องกินข้าวอุ้ยตอนนั้นนะคนที่เขามาดูนะ
เขาอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือแม่เหลือเกิน
ว่าทำไมถึงทำกับแม่แบบนี้แล้วเห็นบอกว่ามีการถ่ายคลิป
แล้วให้แม่พูดด้วยนะว่าแม่ไม่ได้โดนบังคับเอาดูหน่อยค่ะ แม่จ๋าหนูจะมาถามแม่ว่าหนูได้บังคับแม่ไลฟ์สดไหมแม่ ไม่ได้บังคับลูก ไม่ได้บังคับใช่ไหมแม่
ต้องมาไลฟ์เองแม่จ๋า แก้วมันเหนื่อยแม่ก็ต้องไลฟ์ต่อลูก เนี่ยหนูถามแม่หน่อยหนูบังคับแม่ไหม

ตอนที่เขาไปขายภาพโป๊ภาพโป๊ของแม่แลกกับตังค์

ประหลัดอำเภอพมจังหวัดนะ
ไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้แล้วอยู่ที่ด่านขุนทศ
แล้วก็ไปเจอไปเจอสาวธอม
สาวธอมเฮียจินนี่แหละค่ะ
อายุยี่สิบเก้าปีนางสาวจินดา
แล้วก็แม่แม่อายุห้าสิบสี่ปี
ส่วนแก้วพี่สาวเนี่ยเขาไปอยู่บ้านพี่ชายแล้ว

ค่ะ ทีนี้เขายอมรับนะว่าให้แม่เนี่ย
ไลฟ์ขอดอกกุหลาบจริงคือไลฟ์สองชั่วโมงแล้วไม่ได้บังคับแม่นะ

ขายน้ำไงขายน้ำดื่มแต่ขายไม่ได้
แล้วก็เห็นว่าเออแม่พออยู่ในกล้องแล้ว

คือตอนเข้ามาในกล้องคนก็ชอบเข้ามาทักไง

ทักอันนั้นแม่เหรออย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยอาศัยตรงนี้แหละ

ใช่ค่ะลองฟังเขาชี้แจงหน่อยละกันค่ะ
ผมก็ขอโทษด้วยครับถ้าผมทำผิดไปที่ที่ให้แม่ผมไลฟ์สดหาเงินอย่างนี้นะครับ
แต่ช่วยสงสารผมด้วยผมก็มีรายได้แค่เดือนละสองพันหกนะครับ

แม่ผมกินเยอะผมก็กินนะครับผม
ถ้าผมหลุดปากด่าพวกคุณไปนะผมขอโทษด้วยครับ

ผมผมขอโทษนะครับทุกคนครับ
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมพอเขาขอโทษเนี่ย

เพราะว่าตอนที่อยู่ในติ๊กต๊อกนะอาจจะไม่ได้เห็นหน้า
คือสรุปคือเขาเป็นสาวหล่อนะคุณผู้ชม
เฮียจินเนี่ยจริงแล้วเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
จังหวัดก็ช่วยเหลือเบื้องต้นค่ะ

แล้วบ้านนี้จริงแม่ก็มีสิทธิ์รับเงินผู้พิการ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยตัวลูก
ลูกคือเฮียจินเนี่ยนะต้องหางานให้ทำค่ะ
เพราะว่าตัวเฮียจินเองก็บอกว่าเขาก็อยากมีรายได้
แม้จะขายน้ำดื่มแล้วพอมันขายไม่ได้

หลังจากนี้มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแล้วนะคะ